คุณผู้ชมไปดูนาทีระทึกนะคะตำรวจลำปางค่ะล่อซื้อยาบ้าจากพ่อค้านะคะ
และหลังจากนั้นพ่อค้าเขารู้ตัวว่าถูกล่อซื้อรีบวิ่งหนีออกไปเลยนะคะ
รองเท้าก็หลุดจะวิ่งชนรถตำรวจอีกแต่ว่าสุดท้ายไปจนมุมที่รั้วบ้านหลังหนึ่ง
เพราะรั้วมันสูงไปต่อไม่ได้นะคะสุดท้ายเนี่ยค่ะถูกจับกุม
นี่คือช่วงที่เขาวิ่งหนีออกมานะแล้วเกือบถูกรถตำรวจอะ
ชนแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นช่วงนาทีระทึกที่ชุด สืบสวน ตำรวจภูธรลำปางค่ะ มาสิ มาสิมา
ปฏิบัติการล่อซื้อยาบ้า คนร้ายชื่อว่านายอดีศักดิ์ใจมาเชื้อ
ฉายาเขาก็คืออุ๋ยทุ่งกล้วยอายุสี่สิบปีนะคะล่อซื้อสิบเมตรราคาแปดร้อยบาท
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่านายอดีศักดิ์เนี่ย
ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นี่เป็นช่วงที่เขาจนมุมนะคะ
วิ่งหนีเข้าบ้านหลังหนึ่งแล้วเห็นไหมคะคุณผู้ชมรู้ว่ามันสูงประมาณสองเมตรนะ
ปีนไปต่อไม่ได้จนมุมค่ะตำรวจเข้าชาร์จแล้วก็จับกลุ่มตัวได้แบบนี้นะคะ
ล่อซื้อของเขาตำรวจให้สายลับไปล่อซื้อยาบ้า
นัดจ่ายเงินที่บริเวณบ้านหลังหนึ่งห่างจากบ้านของผู้ต้องหาประมาณสามสิบเมตร
เมื่อมีการซื้อยาบ้าให้เงินเสร็จเรียบร้อยคือความผิดมันเกิดขึ้นและสำเร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวช่วงแสดงตัวนั่นแหละ
นายอดีศักดิ์วิ่งสวนออกมาจากซอยอย่างรวดเร็วแบบไม่คิดชีวิตนะคะ
รองเท้าเนี่ยหลุดกระเด็นตกใส่หน้ารถแล้วเกือบจะถูกรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยชนด้วย
หลังจากนั้นวิ่งหนีไปค่ะเจ้าหน้าที่วิ่งไล่ตามกระชั้นชิดนะคะ
ท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านในพื้นที่สุดท้ายมาจนมุมที่บ้านที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือพยายามปีนรั้วปูนหลายครั้งแต่มันปีนไม่ข้ามเพราะรั้วปูนมันสูง
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ไล่ไปจนมุมควบคุมตัวไว้ได้
สอบสวนเบื้องต้นนายอดีศักดิ์อ้างว่าติดต่อซื้อยาบ้ามาจากนายเอกไม่ใช่ของเขานะ
ในเอกอยู่หมู่บ้านใกล้กันในตำบลปงแสนทอง
ซื้อมาครั้งละสิบถึงยี่สิบเมตรมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร
แล้วก็ไปเก็บยาบ้าตามที่มีคนเอามาโยนไว้ริมถนนข้างทาง
โดยเอามาเสพเองบ้างแบ่งขายบ้างกระทั่งมาถูกจับกลุ่มนะคะ
ตำรวจส่งตัวดำเนินคดีพร้อมขยายผลต่อไปค่ะ